ท่านผู้ชมครับมาจับตาสถานการณ์ก่อนการชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายนนี้หน่อยนะครับคือเป็นการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษานะครับก็เลยมีคำถามมาว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของการสนับสนุนการจะเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเอางบประมาณเอาอะไรมาจากไหนยังไงค่ะ
นะครับนี่คือภาพที่นายศรีสุวรรณจัญญานะครับ
เลขาธิการสมาคมองค์กรองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับ
ยื่นคำร้องให้กับคณะกรรมการปปงตรวจสอบกลุ่มทุนและท่อน้ำเลี้ยง
บอกว่ามีสิบเอ็ดรายชื่อที่สนับสนุนให้กลุ่มนักศึกษาจัดชุมนุมวันที่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับ
ซึ่งทางนักศึกษายืนยันว่ายังจะใช้ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
โดยบอกว่าการชุมนุมหลายครั้งที่ผ่านมารวมถึงครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีกลุ่มทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงอยู่เบื้องหลัง
และเป็นไปไม่ได้ที่นักศึกษาที่ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง
จะมีเงินมากมายมาจ่ายค่าอาหารค่าน้ำค่าเวทีค่าเครื่องเสียง
และอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาได้นะวันนี้ได้สิบเอ็ดคนนะฮะ
คนที่แสดงตนชัดเจนว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ
แล้วก็มีบัญชีธนาคารที่เปิดอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์หรือเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีผู้สนับสนุน
อาทิเช่นนะฮะโพสต์ บัญชีธนาคาร ให้กับอีกบุคคลหนึ่งอย่างเนี้ย
อีกนี่ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะ
ว่าตัวเองไม่ใช่เป็นบัญชีของตัวเองก็ตามนะครับ
ในทางกฎหมายนะฮะเราเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
ประเด็นนี้นะครับทำให้ทางแกนนำกลุ่มนักศึกษาที่จะออกมาชุมนุมนะครับ
รับว่าเรื่องท่อน้ำเลี้ยงมีจริงนะครับ
แต่เป็นท่อน้ำเลี้ยงที่มาจากประชาชนนะครับ

นี่เป็นประชาชนที่บริจาคสนับสนุนมาจากหลายช่องทางนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับที่เขาให้สัมภาษณ์กันไว้นะครับ ใช้เสรีภาพในส่วนของเขาซึ่งก็คือเสรีภาพในการแสดงออกหรือว่าถ้าเกิดมีการชุมนุมของฝ่ายตรงข้ามกลุ่มไทยภักดีอะไรเงี้ยก็คือเป็นการใช้เสรีภาพของเขาเหมือนกันซึ่งทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้เสรีภาพของ
ตามรัฐธรรมนูญแต่ทีนี้มันก็มีคำถามว่าแล้วทำไมถึงมีอยู่กลุ่มเดียวที่ถูกดำเนินคดีไม่จบไม่สิ้นแล้วทำไมอีกฝ่ายที่ใช้เสรีภาพเท่าๆกันเนี่ยถึงไม่ได้เผชิญหน้ากับแบบผลลัพธ์แบบเดียวกัน นี่คือการเคลื่อนไหวของประชาชนอย่างแท้จริง
ไม่แตกต่างอะไรกับการเคลื่อนไหวในยุคของอาจารย์แก้วสรร
และผมต้องขอถามกลับต้องทำและผมต้องทำอย่างไรถึงจะ

ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเราก็โอนได้ตามบัญชีนี้นะฮะ
คือก็เปิด เปิดเป็นเปิดเสรีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคืองบประมาณในการจัดในการจัดการงานของเราเนี่ย
เข้ามาจากเงินบริจาคของประชาชนทั้งสิ้น

ใครอยากไปท่อน้ำเลี้ยงเราก็เชิญฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง

เพื่อจะดูแลให้เกิดความเรียบร้อยที่สุดในวันชุมนุมนะครับ

ได้โพสต์นะฮะในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าเขาคือฝ่ายที่จะออกมาสนับสนุนแล้วก็ป้องกันนักศึกษาที่จะออกมาชุมนุม
อาวุธของเขาก็คือรถดูดซ่วม

ชูสัญลักษณ์เนี่ยฮะชูสามนิ้วเนี่ยครับ
บอกว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีรถถังในการปราบรามผู้ชุมนุม
เขาก็มีรถดูดซ่วมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อ้าวนี่ฮะก็เดี๋ยวจับตากันต่อนะครับ
เสาร์นี้นะฮะ ต่อเนื่องถึงวันอาทิตย์ที่จะเคลื่อนขบวนไป ยังทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับใช่ค่ะ